มาดูเหตุนี้ฮะนักมวยดังยะลาซ้อมครับไม่ใช่ฟิตซ้อมอย่างเดียวนะ
แต่ว่าซ้อมโดยปล่อยหมัดใส่แฟนสาวจนแฟนสาวนะคุณนะถึงกับนี่เลย
กระดูกใบหน้าแตกและมีการเอามาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ทางเพจดัง เอฟ ซี มวยไทยเจ็ดสีเจ้าแม่มวยไทยเนี่ยนำภาพของหญิงสาวคนนี้
เอามาโพสต์ไว้นะฮะระบุข้อความบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบสี่เมษายนนะครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าหนูได้ทะเลาะมีปากเสียงกับเขาอันนี้ฝ่ายหญิงเล่าให้ฟัง
เนื่องจากหนูจับได้ว่าเขามีคนอื่นแต่ไม่พอแค่นั้นคือเขาทำร้ายร่างกายหนู
ตอนนี้หนูอาการสาหัสนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนยาลา
เจ้าตัวคนทำเนี่ยก็หนีหายไปเลยค่ะหนูอาการหนักมากกระดูกใบหน้าแตกละเอียด
ต้องใส่เหล็กที่หน้าตลอดชีวิตและตาขวาไม่สามารถมองเห็นได้
อาจจะกลับมามองเห็นแต่ต้องใช้เวลา หกถึงแปด เดือนขึ้นไปนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตามหาตัวเพื่อมาสอบปากคำและดำเนินคดี
แต่เจ้าตัวได้หลบหนีไม่รู้ว่าหนีไปไหนเลยค่ะ
ตอนนี้หนูอยากให้เรื่องหนูเป็นอุทาหรณ์การถูกทำร้ายร่างกาย
และอย่าให้คนแบบนี้อยู่ในวงการดีแบบนี้ได้อีกเลยนะคะนะครับ
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นร้อนจริงนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะไม่รอช้าลงพื้นที่ไปที่ค่ายมวยเอราวันที่ตำบลสเตง
อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาถามว่าไปเจอไหมไปเจอนักมวยที่ตกเป็นข่าวไหม
เจอครับคุณไม่ได้หนีไปไหนนะนักมวยนี่ก็คือ
นายซอรีกินตาสันอายุ ยี่สิบสอง ปียังหนุ่มยังแน่นอยู่แล้วนะฮะ
ฉายาในวงการมวยคือเพชรสงวนเอราวันนะครับเจ้าตัวเนี่ย
เล่าให้นักข่าวฟังแบบเปิดอกเปิดใจเลยนะคุณนี่เปิดอกแบบนี้
ก็คือถอดเสื้อนะเพิ่งซ้อมเสร็จเปิดใจบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนทำร้ายร่างกายแฟนสาวผู้หญิงที่อยู่ในภาพจริง
นั่นแฟนสาวของผมจริง แต่ หมดรักแล้วคุณผู้ชมฮะ
โดยก่อนวันเกิดเหตุคือ สิบสาม เมษายน อันนี้ก็ต้องเล่าย้อนถึง สิบสาม เมษายนก่อน
ฝ่ายผู้หญิงซึ่งเป็นนักกีฬาปัญจักษีรัฐด้วยนะเป็นแชมป์โลกประเภทไร่รำเลยนะ
ก็เข้ามาหาที่ค่ายมวยมากล่าวหาว่าผมนอกใจเธอปันใจให้หญิงอื่นใช่ไหม
ก่อนจะมีปากเสียงกันนะครับโดยฝ่ายหญิงใช้คำพูดรุนแรงด่า
ทอสาบแช่งไปถึงบุพการีเลยคือเหมือนเนี่ยบอกว่าถ้าตัวของผู้ชายเนี่ย
มีคนอื่นนะขอให้พ่อแม่ผู้ชายตายเลยเป็นการสาบแช่งไงคุณ
ทีนี้ตัวเขาเองพยายามอธิบายฝ่ายหญิงไม่ยอมฟังเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาก่อน
เอาพัดลมในห้องคว่างใส่ทั้งเตะทั้งต่อยเลยนะ
เพราะฝ่ายหญิงก็เป็นนักกีฬาปัญจศีรัฐเหมือนกันแต่ผมเองพยายามระงับอารมณ์ไม่ตอบโต้
ผ่านพ้นไปหนึ่งวันแล้วพอวันที่สิบสี่เมษายนช่วงบ่ายสาม
ฝ่ายหญิงเนี่ยบุกมาหาที่ค่ายมวยอีกครั้งนะฮะทั้งโทรทั้งตะโกนให้ลงมาคุย
แต่ตัวผมเองยังอารมณ์ค้างจากเรื่องที่ทะเลาะกันก่อนเมื่อวานนี้นะฮะ
ทบทวนตัวเองอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
หลังคาขึ้นมาที่ชั้นสองจนได้อะฝ่ายชายบอกตกใจเหมือนกันนี่ค่ายมวยนะ

และด้วยความตกใจตรงนี้กับการที่ว่าฝ่ายหญิงบุกเข้ามา

คิดว่าเขามีอาวุธหรือเปล่ามีปืนมาหรือเปล่า
ก็เลยกลัวฮะออกปากไล่ตามภาษาคนหมดรักไปแล้วนะฮะ
แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมจากนั้นมีปากเสียงกัน
และผมโมโหผมพลั้งฮะ
ฮุกหมัดใส่เธอปล่อยหมัดใส่เธอ

สุดท้ายนะหลังเกิดเหตุนะรู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ย

ก็ได้ขอโทษฝ่ายหญิงแล้วขอให้หายไว

ฟังฝ่ายชายเขาเล่าให้ฟังนะฮะ เขาก็ทำร้ายทำร้ายร่างกายผมก็เอาพัดลม ในห้องคว่างใส่ เอา
ไม้แขวนเสื้อตีตามลำตัวแล้วก็เอามือขีดขวนอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีการเตะต่อยผมด้วย แล้วก็พอหลังจากนั้นผมก็ได้วิ่ง
ลงจากชั้นสองมาที่จอดรถ เขาก็ได้ไล่ตามผมมา แล้วก็มีการปากมีปากเสียงอะไรกัน จากนั้นเขาก็เริ่มทำร้ายต่อ เริ่มทำร้ายร่างกายผมอีก พอหลังจากนั้นแบบเขาเริ่มเริ่มใช้คำพูดที่รุนแรง
แบบ มีการใช้คำพูดที่สาบแช่งบิดามารดาเรา
เนี่ยฮะเขาก็บอกว่าเขาโดนด่าตอนนั้นนะ
จุดนั้นคือบันดาลโทษะแล้วก็หน้ามืดไปหน่อยนะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้เพชรสงวนเอราวันเข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองยาลา
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วนะฮะ

ส่วนเรื่องการเยียวยาตอนนี้ฝ่ายหญิงยังไม่สามารถให้การได้
ก็ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนนะครับ
ตำรวจจึงจะเข้าสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ